ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ

ของการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนของไทยนะคะ
ที่เป็นกระแสด่งดังในโลกโซเชียล

ไปดูคลิปนี้กันว่า
ทำไมถึงดังขนาดนั้นค่ะ ฟุตบอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ น่าจะตรงกับคลิปนี้มากที่สุด ซึ่งการดวลจุดโทษตัดสินในการแข่งขัน
เรียน เจ็ด คน โรงเรียนกีฬากรุงเทพ

จะแพ้โรงเรียนสตรีอ่างทองทันที
แต่ดูก่อนบอลที่ชนคานดังสนั่น

แม้กระทั่งคนยิงเข้ายังไม่อยากเชื่อ

ได้แต่เจ็บใจตัวเองที่ประมาทเกินไป
ด่วนดีใจไปก่อนโดยไม่คิดว่า

โรงเรียนกีฬากรุงเทพก็พลิกกลับมา

ซึ่งเพียงแค่ชั่วข้ามคืนคลิปนี้ก็โด่งดัง

พร้อมใจกันตีข่าวจุดโทษมหัศจรรย์ลูกนี้

นับยอดล่าสุด มีคนกดเข้ามาดู
มากกว่า สองล้านห้าแสนคนแล้ว

เมื่อ เจ็ด ปีก่อนในฟุตบอลถ้วยของโมร็อกโก

ไม่ทันดูว่าบอลยังกลิ้งไม่หยุด
สุดท้ายค่อยไหลเข้าประตูไป

ในเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น หก ของอิตาลี ซึ่งทีมเทเนโอชุดสีขาวยิงไปชนคาน ขณะที่ทีมโดรก็วิ่งดีใจคิดว่าชนะแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน บอลมันค่อยๆ กระดอน กระดอน กระดอน แล้วย้อนกลับเข้าประตูไป

ซึ่งตามกฎการยิงจุดโทษตัดสิน

หรือยังไม่พ้นวิถีที่จะเข้าประตู
ถือว่าการยิงยังไม่สิ้นสุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน